แต่เป็นนุ่มโสดที่เขามีคู่จิ้นนะคุณผู้ชม
และล่าสุดนะคะเตตะวันเขาพาคู่จิ้นหนุ่มนิวทิติภูมิ

ไปเที่ยวไกลถึงภูตานเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากจะไปสัมผัสกับอากาศหนาว

ขอพรให้กับชีวิตด้วย
เจอตัวหนุ่มเตมาฝากซีรีส์เรื่องล่าสุดแทนแมน
เรื่องนี้เขาบอกว่าหนุ่มเตต้องรับบทเป็นสองคนนะ

ช่วงนี้บอกเลยว่าเตเนี่ยฮอตมากงานรุมเยอะ
ที่สำคัญตัวจริงเนี่ยมีออร่าออใจหน้าตาสดใสมาแต่ไกลเลย
ก็เลยต้องถามถึงทริปล่าสุดที่ไปภูตานกับคู่จิ้นแล้วก็เพื่อนสนิท
นิวทิติภูมินิวชัยพลและสาวหนึ่งเดียวของคลิปนี้
น้องมุกวรณิตว่ามีความสุขแค่ไหนถึงได้สดใสเบอร์นี้
ซึ่งหนุ่มเตเนี่ยเขาบอกว่าทริปนี้เนี่ยนอกจากจะไปเที่ยวแล้วนะครับ
ยังไปขอพรที่ไทเกอร์เนสด้วยว่าแต่เขาไปขอพรเรื่องอะไรไปฟังค่ะ
มีวัดที่หนึ่งคือไทเกอร์เนสนะครับเป็นแบบเป็นวัดอยู่บนริมหน้าผาเลย
เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของปีสองพันยี่สิบสามของโลกอะไรอย่างนี้
ก็คือพอเข้าไปแล้วเนี่ยปีนเขาเข้าไปเขาจะไม่ให้อะไรเข้าไปเลย
ก็ขออะไรก็ขอแบบให้ขอให้ชีวิตมีความสุขขอให้เจอสิ่งดีอะไรอย่างนี้แหละ
ขอเรื่องแบบการงานขอให้แบบเราได้งานดีทำได้แบบที่สำคัญคือขอ
ที่สำคัญคือขอให้คนรอบตัวดีอันนี้สำคัญสุดสำหรับผม
ขอให้เจอกรยานมิตรที่ดีขอให้แบบมีความสุขในทุกวัน เนี่ยไปถึงทั้งทีก็ต้องขอเยอะหน่อยเป็นธรรมดานะคะ และต้องบอกว่าทริปนี้เนี่ยนะสาวสวยหนึ่งเดียวชีมุกวรเนตโอ้โห นอกจากจะสู้ชีวิตได้แผลกลับมาเพราะว่าหนุ่มๆเขาไปเที่ยวกันแบบลุยๆอะเนาะ ปีน เขาลัดเลาะเส้นทางต่างๆจน ใช่ค่ะ อืม โอ้ สวยจัง
น้องมุกเนี่ยได้แผลกลับมาเป็นของฝากนะแล้วต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นเพื่อนน้องมุกเนี่ยสบาย
เพราะอะไรเพราะว่าชีเป็นสายเปย์พร้อมเพลย์ให้กับพี่จ้า
น้องมุกนี่คือแบบป่ามากคือแบบ พี่เตพี่นิวคือทำงานทุกวันไง
แล้วก็แบบไม่ได้แลกเงินไปมุกแลกเงินไปเผื่อ
แล้วพอแลกเงินไปเผื่อปุ๊บกลับมาถึงบอกว่ามุกขอเลขที่บัญชีเดี๋ยวจะโอนให้
ไม่เป็นไรไม่ได้เลี้ยงพี่เลยเอ้า เป็นน้องยังจะเลี้ยงพี่อีก
ก็เลย ใช่ก็เลยแบบนิวเราเป็นคนยังไงกันเนี่ย
แล้วมุกก็ไม่ยอมให้เรียกพี่จริงนะก็เลยตัดสินใจกับนิวว่า
เดี๋ยวพามุกไปเลี้ยงข้าวมื้อใหญ่หน่อยดีกว่า